ใครที่กำลังรออยู่ว่าเช้าวันนี้

พาไปที่แรกกันก่อนเลยนะคะ
เขาบอกว่าจะให้ไปวิ่งเล่นในทุ่งคอสมอส
อยู่ในอ้อมกอดของขุนเขาหินนี่

นี่อยู่ที่พิศนุโลกเองนะคะคุณผู้ชม
ภูเขาหินที่เห็นว่าโดดเด่นแล้วก็ดูแปลกตา
รวมถึงทุ่งคอสมอสสวยงามแบบนี้เนี่ย
อยู่ที่ตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปราง

นักท่องเที่ยวที่เป็นสายธรรมชาติ
เขาก็จะพากันมาเที่ยวช่วงเทศกาลวันหยุด
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ล่ะค่ะ
หลายคนจะได้ตื่นตาตื่นใจกับทุ่งดอกคอสมอส
เบ่งบานในพื้นที่กว่าสองไร่
ท่ามกลางอ้อมกอดของภูเขาหิน
สวยแบบหยุดหายใจเลย
คือนึกภาพนะข้างหลังเป็นภูเขาหิน
แล้วก็อยู่ถ้ำกลางดอกคอสมอสแบบนี้
ถ่ายภาพออกมารับรองยอดไลค์พุ่งกระฉูดนะคะ
จุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสวนเขาน้อย สามร้อยหกสิบ องศา
ของนางพิมนิพามีบุญค่ะ
คือนางพิมนิพันธ์ได้ปลูกต้นคอสมอส

เริ่มโรยเมล็ดตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมา

รับนักท่องเที่ยวช่วงเดือนธันวาคมพอดีนะคะ

สีแดงสีส้มสีเหลืองสีชมพูสีขาว

ใครชื่นชอบดอกไม้ต้องลงไปถ่ายรูป
ทำกลางสวนดอกไม้ให้ได้เลยนะคะ
หรือใครอยากชมวิวมุมสูง

อยู่ใกล้ชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว
สำหรับใครที่อยากจะเข้าชมสวนดอกไม้
เจ้าของเขาบอกว่าขอคิดค่าเข้าชมหน่อยนะ
จะได้เอาไปปรับปรุงแล้วก็บำรุงแปลงดอกไม้
ขอแค่คนละสิบบาทก็พอน่ารักกรุบกริบนะคะ
เขาบอกว่าแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวมาเข้าชม
เฉลี่ย สองถึงสามร้อย คนเลยทีเดียวค่ะ

สวนดอกคอสมอสที่วัดหนองขบพรมนิมิตร
ที่ตำบลตะแบกบานอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
เห็นแล้วมันแบบอยากจะวิ่งพุ่งเข้าไปใส่
คือนึกภาพเราอยู่ในทุ่งนึกภาพคำพูดที่บอกว่าอยู่ในทุ่งดอกลาเวนเดอร์

ใช่แต่ว่าแหมเดี๋ยวนี้ที่ทางนั้นเขาก็อากาศดีอยู่แหละ

นี่เป็นสวนดอกคอสมอสในพื้นที่เกือบหนึ่งไร่นะคะ
แนวคิดการปลูกดอกคอสมอสในวัดนี้เนี่ยพระครูวิทิตธรรมพาน
เจ้าอาวาสและกรรมการวัดก็ร่วมกันคิดขึ้น
จัดสวนดอกไม้ถวายเป็นพุทธบูชา

โดยคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เขาจะมีการสวดมนต์ข้ามปี
เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะคะ
ใครอยากแวะไปชมความสวยงามก็แวะไปได้
แล้วพอถึงกลางคืนก็ไปสวดมนต์ข้ามปีกัน
ใช่แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่ขับรถอยู่

พักดื่มกาโฟงกาแฟล้างหน้าล้างตากันไป